คุณผู้ชมคะไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้หน่อย
คนที่ไปย่านแบบแถวราชดำริราชประสงค์นี่ก็คงแตกตื่น
แล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ นี่มีคนเขาถ่ายคลิปไว้หลายภาพหลาย
มุมค่ะเพราะว่ามีเบนท์ป้ายแดงจอดอยู่กลางถนนมีการเอาดอกไม้มาโรยรอบ
แล้วผู้ชายเนี่ยเขาถือมีดปาดคอตัวเองมีการปล่อยงูเห่าอีกนะคะ
อันนี้หลังจากเหตุการณ์สงบนะเจ้าหน้าที่ไปเคลียร์พื้นที่แล้วแต่จริงมันมีคลิปออกมาเนอะ
ใช่ค่ะเป็นคลิปที่นี่นี่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ใส่เสื้อแล้วถือมีดยาวเลยอะคุณ
จ่อคอตัวเองแล้วก็ปาดปาดปาดเนี่ยนะคะจนเลือดอาบตัวเขาไปหมดเลย
เขาปาดคอนะบางทีเขาฟันตรงหลังคอ ใช่ค่ะ
แล้วก็นั่งไหว้อะไรแบบนี้เนี่ยคุณ
เหมือนกับเขาทำพิธีอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะมีพวกแบบขวดน้ำดงน้ำแดง
มีดอกไม้อยู่กลางถนนแบบนี้
แล้วอย่างที่บอกค่ะมันมีช็อตที่คนแถวนั้นก็ตกใจ
ตอนที่เขาจะกรีดคอปาดคอตัวเองแล้วก็ตอนที่แบบปล่อยงู
รวมถึงเขาไปจับงูด้วยนะคะงูมันหันมามันเหมือนจะฉกเหมือนกันนะ
อทีนี้พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนลุมพินีเนี่ยนะคะมาถึงแล้วเนี่ยจะต้องรอจังหวะนะ
ไม่ใช่จะเข้าไปได้เลยนะรอจังหวะแล้วก็ไปช่วยเขาเนี่ย
มันเป็นจังหวะตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็นอนไปตรงกลางถนนแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เราไปสอบถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นเลยเนี่ยนะ
คุณเพียงพิษคำสิริค่ะเขาบอกว่าตอนนั้นกำลังข้ามสะพานลอย
มองไปเห็นก่อนว่ามีคนเอางูออกมาปล่อย
หลังจากนั้นก็เอาน้ำแดงมาเทราดตัวเอามีดมากรีด
แต่ว่ารักษณะเนี่ยคือเหมือนกับกรีดข้างหลังมันก็ไม่เข้า
หลังจากนั้นก็เอามีดกรีดแขนเลือดพุ่งออกมาเลยค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน่ะนะเลือดที่มันพุ่งออกมาจากตัวผู้ชายคนนี้
ก็มีการเอาไปรดตัวงูคือมันเหมือนกับเลือดมันก็เลือดออกเยอะด้วย
แล้วพอเลือดออกเยอะเขาก็คงหมดแรงนอนกับพื้นแบบนี้
เดี๋ยวฟังคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าหน่อยนะคะ
น้ำหวานเฮเฮบูบอยอะมาเทราดหัวตัวเองที่เห็นนะแรกๆเลยอะ ก็แล้วก็ เขาก็พูดแล้วเขาก็เอาพวก พอราดติดเขาก็ ขวดเขาก็ทุบเข้าปาใส่ถนน
ปลาใส่ถนนแล้วก็เอาพวกมะพร้าวเอาพวกอะไรก็มาปลาใส่ถนน
เขาก็พูดพูดอะไรของเขานี่แหละ
ก็ปล่อยงูออกมาก็เดินแล้วก็เอามีดที่เห็นนะ
เอามีดมาเหมือนจะปาดคอตัวเองแต่ปาดด้านหลังมันไงมันก็ไม่เข้าอยู่แล้ว

นี่ค่ะคนที่เขาเห็นเหตุการณ์อยู่ย่านนั้นเป็นย่านใจกลางเมืองด้วยนะคะ

ทั้งคนที่อยู่แถวนั้นทั้งคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตำรวจตอนแรกก็ไม่กล้าเข้าไปเหมือนกัน
เพราะว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหมีดยาวมาเลย
แล้วมีงูด้วยคุณงูมันชูแม่เบี้ยอยู่นะฮะ ค่ะแผ่แม่เบี้ย

แต่เอาจริงนะถ้าเกิดคนที่ดูข่าวเนี่ย
พอเห็นปั๊บเนี่ยจะจำได้

ประมาณเกือบสามปีที่แล้วตรงจุดตรงนี้เหมือนกันนะคะ

แล้วเขาเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
ตอนนั้นก่อเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษาปี หกสอง
คุณผู้ชมเห็นไหมเราไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
ตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยภาพขวาสุดเนี่ย
แล้วก็มาก่อเหตุจอดรถเบนท์อยู่กลางถนน

ใช้อาวุธเพื่อทำร้ายตัวเองด้วย
ใช่ แล้วก็มีวันไหนอีกคุณ
ย้อนกลับไปนู่นตั้งหลายปีแล้วก็มีเหตุการณ์เหมือนกัน
พ่นสเปรย์สีแดงใส่รถบีเอ็มนะฮะ
แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งตะโกนโวยวาย
อยู่ที่แถวปฐุมวันเนี่ยนะฮะห้างปฐุมวันเนี่ยนะฮะ
แล้วตำรวจสนลุมพินีก็จะมีการสอบสวน
ถึงเรื่องราวว่าทำไมมาก่อเหตุแบบนี้
แต่ว่าเบื้องต้นเขาก็ต้องมีการดำเนินคดีด้วยนะคะ
ข้อหาก็คือพกพาอาวุธมีดมาในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
รวมถึงมันมีความผิดตามพรบจราจรด้วย
เกี่ยวกับความสะอาดบนพื้นผิวการจราจร
แล้วก็จอดรถลักษณะกีดขวางการจราจรนะคะ

นี่เมื่อวานเขาปลาน้ำดงน้ำแดงนะ